แมตช์แรกลงไปแข่งปุ๊บชนะสองรอบ

พอไปเจอมือหนึ่งของประเทศจริงๆ

มันไม่ใช่แค่ในสนาม มันไม่ใช่แค่นอกสนาม
มันคือการดูแลตัวเองทั้งหมดโดยภาพรวม
ทุกรายละเอียดของการเป็นนักเทนนิสอาชีพมันสำคัญ
ในการรับใช้ทีมชาติแล้วก็ทำให้คนรู้จักดนัยอุดมโชคนะ
คือจริงๆเทนนิสเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นกีฬา

ถ้าคนไหนมีการปรับตัวที่ดีก็จะเป็นนักเทนนิสที่ดีได้ในอนาคต
ส่วนเรื่องของความประทับใจในประเทศเนี่ยมันก็จะมีหลาย ๆ ประเทศนะครับที่ประทับใจ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะประทับใจในที่ที่เราประสบความสำเร็จ
อย่างเช่นออสเตรเลียผมออสเตรเลียนโอเพนชอบรายการนี้เพราะว่าเราประสบความสำเร็จ
เราไปแล้วเรารู้สึกว่านี่เป็นที่ของเรา ที่อเมริกาแมตช์ที่ผมได้แชมป์ ที่แคนาดาแมตช์แกรนบี้ที่ผมได้แชมป์
เกาหลีที่ปูซานเนี่ยโหอยากไปอยากกลับไปอีกเพราะว่าเฮ้ยเราได้แชมป์มาตั้งสามครั้งในระดับ Challenger
เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าเป็นที่ที่เราเราค่อนข้างที่จะอยากกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเราก็ประทับใจแล้วเราก็ภูมิใจในตัวเราด้วยที่ประสบความสำเร็จณตรงนั้น
คือมันมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ ผมรู้สึกว่าผมเลิกเล่นไปแล้วนะครับ แล้วก็ ปอโต้เริ่มแข่ง
แล้วก็รู้สึกว่าปาโต้เนี่ยพอแข่งแพ้แล้วเขาจะรู้สึก ซึมรู้สึกรับการพ่ายแพ้ไม่ได้
แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าเวลาในคอร์ตพอเริ่มจะแพ้เริ่มจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มมีอาการ
คือเราเราคุยกันแล้ว แต่เหมือนกับว่าเขายังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ก็เลย อยากที่จะเออให้เขาเห็นว่าถ้าพอเวลาผมแข่งอะ
ผมมี การทำทำตัวยังไงมี การดูแลตัวเองการควบคุมอารมณ์ยังไงซึ่งเขาก็น่าจะได้เห็นระดับหนึ่ง
พอผมชนะปุ๊บเขาก็เริ่มรู้สึกว่าอยากที่จะทำให้ได้เหมือนพ่อบ้างครับผม
ถามว่าคาดหวังไหมก็ลึกๆลึกๆก็คงคาดหวังอยู่แล้วนะครับอยากให้ลูกเดินรอยตามแล้วก็ประสบความสำเร็จในในกีฬาเทนนิสนะครับ
เพียงแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่อยากที่จะไปกดดันเขาเยอะเกินไปยังไม่อยากให้เขาอยู่กับเรื่องผลของการแข่งขันเยอะมาก
อยากจะให้เขาเรียนรู้แล้วก็ ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตัวเองให้ ให้ดีขึ้นทุกวัน
ตอนนี้ปาโต้เก้าขวบครับ ก็ถามว่ามีแววไหมก็พอมีแววนะครับ แต่ว่าก็ยังมีหลายๆคนน้องๆเด็กๆหลายๆคนรุ่นเดียวกันเนี่ยเขาฝีมือดีกว่า
เพราะฉะนั้นณตอนนี้ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์เข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องสร้างตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นมาเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วเนี่ย จะมาวัดกันอีกทีน่าจะช่วงประมาณ สิบสี่ สิบห้า ต้องมาดูจริงจังนะตอนนั้นว่า ใครจะไปได้ใครจะไปไม่ได้อีกทีครับ
ก็ตอนแรกที่มาเล่นเทนนิสเนี่ยไม่ได้ชอบไม่ได้อะไรจริงๆจังๆครอบครัวก็ไม่เล่นแต่ว่าที่ได้มาเล่นเพราะว่าคุณหมอแนะนำเพราะว่าเป็นโรคหอบร่างกายไม่ค่อยดีต้องทำให้ร่างกายแข็งแรงเพราะฉะนั้นก็ไปเล่นกีฬาซึ่งตอนแรกก็ไปว่ายน้ำแต่ว่าก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่คุณย่าก็เลยให้มาเล่นเทนนิสแล้วก็เริ่มเล่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนมาได้เข้าชิงประเทศไทยในรุ่นอายุสิบขวบได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์นะครับ
แล้วก็มีทีมก็ได้ไปซ้อมกับรุ่นพี่ๆที่ทีมแล้วก็เริ่มแข่งเริ่มปลูกฝังในเรื่องของความเป็นนักกีฬามากขึ้นเลยได้มีพัฒนาการที่ดีแล้วก็ก็ได้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่มีคนสนับสนุนด้วยครับตรงนี้ก็เลยทำให้หนทางของผมค่อนข้างที่จะ อาจจะไม่ได้มาได้ง่ายได้แต่ว่าก็ไม่ถึงกับจะต้องลำบากอะไรมากนักแมตช์แรกเลยเนี่ยคือเรา ยังไม่เลยเคยรู้จักกีฬายังไม่เคยเรียนรู้

เดวิสครับ ติดชุดใหญ่ครั้งแรกเนี่ยปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่ประเทศฟิลิปปินส์ผมเพิ่ง สิบหก เองนะครับตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะได้ติดชุดใหญ่แต่ว่าณตอนนั้นก็ผมก็เล่นค่อนข้างดีพอสมควรแล้วก็มีอันดับโลกซึ่งคนไทยเนี่ยตอนนั้นมีอันดับโลกอยู่สองคนก็คือมีผมกับพี่บอลเขาก็เลยเอาอันดับโลกเป็นตัวเกณฑ์ที่จะเข้ามาติดทีมชาติ ซึ่งตอนแรกเนี่ย เอาจริงๆเลยผมก็ยังเด็กแล้วก็เขาก็ไม่ได้วางเอาไว้ว่าจะให้

แพ้ให้กับแอนดี้ รอดดิก สามเซตในเซ็นเตอร์คอร์ตวิมเบิลดัน
เพราะว่ามีพี่บอลมีผมมีต้นต้องซึ่งตอนนั้นเนี่ยทีมไทยเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าหนึ่งมือหนึ่งของเอเชียก็ว่าได้
ทีมแข็งมาก พอมาเดี่ยวปุ๊บอะก็เล่นแบบไม่ได้คิดว่าจะจะได้เหรียญทอง แต่ว่าอะขอให้เอาได้เหรียญสักเหรียญหนึ่งเหรียญทองแดงก็ได้ ขอได้สองเหรียญทองแดง
พี่บอลก็ถอนตัวไปแล้วนะครับก็เป็นความหวังของประเทศคนเดียวที่ที่จะต้องสร้างชื่อให้ได้ก็ก็เล่นมาเรื่อยๆจนมาชนะในรอบรอง ญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเขาก็เล่นได้ดีแล้วพอรอบชิงต้องมาเจอมือหนึ่งของเอเชียตอนนั้นเลยอันดับสี่สิบของโลกลีฮุงเต็กเนี่ยซึ่งผมไม่เคยไม่ค่อยได้ชนะเขาเลยตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะชนะครับเพียงแต่ว่า ก็กะลงมาเล่นให้เต็มที่เล่นให้ดีพอเริ่มเกมเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเล่นได้ดีแล้วรู้สึกว่าวันนั้นเนี่ย
วันนี้ตีได้ดีเข้าฝักเข้าฟอร์มมาก ก็พยายามเล่นมาเรื่อยๆจนสุดท้ายก็ชนะมาได้ ซึ่งก็เป็นความประทับใจอีกอันหนึ่งที่เรียกได้ว่าในการรับใช้ทีมชาติ แล้วก็ทำให้คนรู้จักดนัยอุดมโชคนะวันนี้ผมคิดว่าเป็นเพราะเอเชียนเกมในคราวนั้นเลยก็ว่าได้ครับ
จะเปิด สำหรับเด็กๆอายุไม่เกินสิบขวบนะครับก็จะใช้เรื่องของเทนนิสเทนเข้ามาเกี่ยวข้อง
ซึ่งเทนนิสเทนเนี่ยที่ทุกคนเอ่อเข้าใจก็คือเป็นบอลแดงบอลส้มบอลเขียว
บอลแดงก็สำหรับอายุไม่เกินหกขวบ บอลส้มก็อายุไม่เกินแปดขวบ แล้วก็บอลเขียวก็ไม่เกินสิบขวบครับ
คือณตอนนี้ผมว่าเทนนิสก็น่าจะเริ่มกลับมาอยู่ในช่วงที่ว่าดีดตัวกลับขึ้นมาสู่ความสนใจของประชาชนคนที่เล่นกีฬาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อย่างที่บอกก็คือผมทำสนามเนี่ยก็จะรู้ว่าสนามเริ่มมีเสียงตอบรับที่ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรแล้วก็ พอไปแข่งขันเนี่ยมี เด็กๆหน้าใหม่ๆขึ้นมาเยอะเยอะมากตอนนี้
ก็หวังว่าเราเราจะสามารถปูฐานของคนที่เล่นเทนนิสให้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าถ้าฐานเราใหญ่แล้วก็การแข่งขันเราค่อนข้างสูงก็จะมีมือดีๆขึ้นมาเยอะแล้วก็จะมีสิทธิ์ที่จะมีนักกีฬา
พลานอนสองดนัยสองแทมารีนสองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ว่าได้ครับ
เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเล่นเล่นในสไตล์เหนียวแน่น

คือการได้ตีไปตีมาตีโต้กันไปโต้กันมาได้
ถ้าเรายิ่งได้ตีโต้กันมากขึ้นเท่าไหร่

เราจะต้องมีสมาธิกับลูกที่มา
มีสมาธิกับการตีต่อเนื่องเรื่อยๆนานๆ

จะต้องหาทางทำให้คู่ต่อสู้เคลื่อนที่

ดีกว่าไปแค่โยนบอลมาอ้าวยิงให้แรง

มันก็ไม่สนุก เพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงเนี้ย
จะสามารถที่จะสร้างเด็กๆขึ้นมาให้

มันไม่ใช่แค่ในสนามมันไม่ใช่แค่นอกสนาม
มันคือการดูแลตัวเองทั้งหมด

ทุกรายละเอียดของการเป็นนักเทนนิสอาชีพ

การกิน การนอน

หลังการซ้อมก่อนการซ้อม

จะต้องอยู่กับมันเกือบทั้งวันทั้งคืน

อยากเล่นเกมอยากดูแต่ว่าพวกที่เก่งๆเนี่ย

เรียกได้ว่าบ้าไปเลยดีกว่าครับถ้าจะประสบความสำเร็จ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ เป็นสิ่งที่

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าในอนาคตเราจะ

มีความพร้อมเต็มที่ในทุกๆด้าน